กลับไปดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
เม็ดเงินเนี่ยหลักๆแล้วเฉลี่ยก็ปีละประมาณ สองพัน กว่าล้านด้วยกัน
กว่าล้านนี้จ่ายค่าอะไรไปบ้างแล้วเหลือเท่าไหร่และบริหารจัดการอย่างไร
เริ่มต้นย้อนกลับไปดูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กันก่อนนะครับ
หลักๆแล้วเงินที่ได้มาก็คือเงินที่ได้เป็นการบำรุงองค์กร
หรือว่าเงินจากภาษีนั่นแหละประมาณ สองพัน กว่าล้านเศษนิดหน่อยครับ
กว่าล้านด้วยกันในจำนวนนี้ แบ่งเป็นรายจ่ายเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ
ก็จะเป็นรายจ่ายสำหรับค่าบุคลากรค่าดูแลต่างๆเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้าน ก็จะเหลือเงินอีกจำนวนหนึ่ง
เหลือเงินอยู่อีกประมาณสัก สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทด้วยกัน นั่นคือตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
รวมแล้วเงินที่เหลือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเนี่ยก็ยังมีเงินลงทุนระยะสั้น
ซึ่งเป็นเงินสดฝากประจำไว้กับธนาคาร แบบ สาม เดือนถึง สิบสอง เดือนอีก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท
นั่นคือปี สองห้าห้าห้า ถัดมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายได้เพิ่มขึ้น
จากปีก่อนคือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ขยับมาเป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
ปีนี้เงินบำรุงองค์การและดอกเบี้ยรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ขณะที่ค่าใช้จ่ายรวมแล้ว ลดลงเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาท
จากปีก่อน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านนะครับ รวมแล้วมีเงินเหลือเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ส่วนเงินลงทุนชั่วคราวก็เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนคือ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
นั่นคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถัดมาอีก หนึ่ง ปีครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายได้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็น สองพันสองร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ปีนี้แม้ว่าเงินจากภาษีที่ได้รับจะลดลงเล็กน้อยไม่ถึง สองพัน ล้านบาท
แต่ก็มีรายได้ใหม่เข้ามาเช่นโครงการทีวีดิจิทัลนะครับ
เงินสนับสนุนและการให้บริการสินทรัพย์ทางปัญญาอีกเกือบ ห้าร้อย ล้านบาท
ส่วนค่าใช้จ่ายรวมเพิ่มขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
รวมแล้วเหลือเงิน สี่ร้อยแปดสิบหก ล้านบาท มากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประมาณ หก ล้านบาทด้วยกัน
และเงินลงทุนชั่วคราวก็เพิ่มขึ้น ขยับไปอยู่ที่ตัวเลข สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ รายได้เติบโตต่อเนื่องเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
ค่าใช้จ่ายปีนี้ก็เพิ่มขึ้นสูงเหมือนกันนะครับมาอยู่ที่ สองพัน กับอีก สิบสอง ล้านบาท
แต่โดยรวมแล้วยังมีเงินคงเหลือเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
ส่วนเงินลงทุนชั่วคราวนั้นเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ตัวเลขไม่น้อยเลยนะครับ
จากปีก่อนหน้าตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เงินลงทุนชั่วคราวเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาทด้วยกันนะครับ